ไปดูนะครับคือตำรวจเขาไปซุ่มดับคนที่ขนยาเสพติด
ปรากฏว่าไอ้คนที่ขนยาเสพติดเนี่ยมันไหวตัวครับ
ไหวตัวเขาที่จะหนีสิชนด่าเลยชนรถตำรวจด้วย
ชนรถชาวบ้านด้วยไถไปแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ไปจอดรถกลางทุ่งนาวิ่งหนีฮะในรถแน่นอนครับ
มีทั้งยาบ้าและมีทั้งไอซ์ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จับภาพรถกระบะเชฟโลเลสสีเทาทะเบียนหนึ่งทอพุเท่างองูเจ็ดหกสี่
กรุงเทพมหานครบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟร้อยสีน้ำเงินฮะ
ทะเบียนกไก่วแหวนวแหวนสองสระบุรีอยู่ท้ายกระบะด้วย
ซึ่งเป็นรถของคนร้ายกำลังเอายาเสพติดเนี่ยมาส่งให้กับลูกค้า
แต่ไหวตัวครับพยายามจะหนีชนไถไปเลยเมื่อกี้เห็นไหมครับ
รถตำรวจของสพบางบัวทองนะฮะผ่านไปไม่ได้ก็ถอยหลังไปชนรถกระบะ
รถเก๋งแบบนี้แหละฮะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยรวมแล้วสี่คันรวด
เหตุเกิดในซอยลำโพห้าสิบเอ็ดครับหมู่แปดตะบนลำโพอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรี จากนั้นคนร้ายนะครับก็ถอยรถแล้วก็ขับหนีไปไกลกว่า สี่ร้อย เมตร
แล้วไปจอดทิ้งไว้ริมถนนจากนั้นก็หนีลงทุ่งนาไปหายไปในความมืด
ตำรวจไปตรวจสอบในรถครับเจอยาบ้าสิบสองเม็ดแล้วก็ไอซ์ห้าสิบกรัม
รวมทั้งลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายแน่นอนว่าน่าจะเต็มไปหมดแหละนี่นะครับ
การจับกลุ่มคนร้ายรายนี้นะครับสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้
ตำรวจสพบางบัวทองนะครับจับกลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมกันเสพยาเสพติดได้ห้าคน
ชายสี่หญิงหนึ่งนะครับจึงขยายผลสิครับขยายผลจนรู้ว่า
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีขับรถกระบะเอายาเสพติดมาส่ง
ตำรวจจึงไปดักซุ่มเพื่อจะจับคนร้ายแต่คนร้ายไหวตัวครับ
ขับรถชนรถตำรวจแล้วก็รถชาวบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนี่แหละฮะ
อืม ถอยชนแบบนี้เลย อย่างไรก็ตามครับขณะนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายที่ขับรถกระบะแล้ว
นะฮะที่มาส่งยาเสพติดให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแล้วขับรถชนเข้าไปหมดเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ